บ่ายวันพรุ่งนี้นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรี
ฝ่ายกฎหมายจะไปหารือกับกรกตนะครับ
คาดว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้งสสนะครับ
วันนี้ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเรื่องการเลือกตั้งสสออกมานะครับ
ซึ่งทางรัฐบาลและคอสชให้เหตุผลว่าอย่างไร

แต่ณตอนนี้ ราชาพิเศษออกมาแล้ว
เรื่องกิจการเลือกตั้งใช่ไหม

ไม่ไม่ยังไม่ได้หรอก
ต้องหารือก่อน ก็เป็นเรื่องของกกต.
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ประสานเสียงตอบข้อสงสัยการเลือกตั้ง
จะถูกเลื่อนออกไปหลังพระราชพิธีสำคัญหรือไม่
เป็นเรื่องที่กรกตจะเป็นผู้พิจารณาความเหมาะสมของบ้านเมือง
สุดแล้วแต่ว่าจะตัดสินใจอย่างไร
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตยังคงยืนยัน
แม้ไม่มีพระราชกฤษฎิกาเลือกตั้งประกาศออกมาในวันนี้
ก็ไม่ได้หมายความว่าการเลือกตั้งจะเลื่อนออกไป
เพราะหากมีประกาศเมื่อใดกกต.ก็พร้อมที่จะออกประกาศ
กำหนดวันเลือกตั้งทันทีพร้อมยอมรับด้วยว่า
ในที่ประชุมกกตมีการหารือเรื่องกระแสข่าวเลื่อนวันเลือกตั้ง
ที่เกิดขึ้นหลังกระแสข่าวระบุว่ามีคนในสำนักงานกรกต.
ได้โทรศัพท์ไปยังพักการเมืองต่างเพื่อแจ้งเรื่องการเลื่อนเลือกตั้ง
ซึ่งไม่เป็นความจริงเพราะไม่มีใครรู้เรื่องเลื่อนวันเลือกตั้ง
ล่าสุดที่ประชุมกกตลงนามแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว
โดยให้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีตั้งแต่วันพรุ่งนี้
นายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตตั้งข้อสังเกต
ว่าประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งเป็นอำนาจรัฐบาล
ส่วนการกำหนดวันเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของกรกต.
ที่จะต้องมีมติภายในห้าวันหลังจากนั้น
หากรัฐบาลไม่ประกาศกฤษฎีกาภายในสัปดาห์นี้
จะทำให้กำหนดการต่างต้องขยับออกไป
และไม่สามารถกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ตามที่สัญญาไว้กับทุกฝ่ายได้

ยกเว้นสองฝ่ายจะแอบตกลงกัน

จากพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคคล
นายอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต
และสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาติ

เสนอให้กรกตเลื่อนการเลือกตั้งออกไป

โดยให้เหตุผลจะเป็นการเหมาะสมที่สุด
เนื่องจากเห็นว่าการเลือกตั้งการหาเสียง
รวมไปถึงการจัดตั้งรัฐบาล

ในการร่วมเฉลิมฉลองพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน